คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คุณแม่ชมพู่อารยาของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อคืนนี้เตรียมที่จะบินรัดฟ้าไปเยือนเมืองน้ำหอมกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งก็มีลูกชายน้องสายฟ้าและน้องพายุมาส่งกำลังใจให้ที่สนามบินด้วย
ซึ่งคุณแม่ชมเองก็ให้สัมภาษณ์ก่อนไปร่วมงานนะคะว่าเตรียมความ
พร้อมเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแบบชนิดที่ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงไฮไลท์การประเดิมรันเวย์วันแรกกับแบรนด์จอชโฮเบกาซึ่งเธอรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติสุดๆ
เชื่อว่าโชว์น่าจะออกมาถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ

ก็เป็นปีที่ฉลองกันแบบเรียบง่ายในครอบครัว
ทานข้าวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
พร้อมกับคุณสามีและลูกนะคะ
เนาะปีหนึ่งก็จะไปสองรอบค่ะก็คือช่วงเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกรกฎาเนี่ยแหละค่ะก็จริงๆส่วนมากก็ค่อนข้างจะเป็นเจ้า
แต่ว่าเนื่องจากว่า คือตารางของโชว์กูตูนี่มันค่อนข้าง

นั้นก็จำนวนโชว์ที่ไปดูทุกปีก็ค่อนข้างจะ

ก็ประมาณแบบใกล้ๆสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็จริงก็อัดมากไปกว่านี้ไม่ได้
ก็อาจจะมีแบบว่าเปลี่ยนแปลงบ้างโชว์สองโชว์

ใช่มีเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว

คือพอดีว่าก็จะมีโชว์หนึ่งค่ะ
เป็นโชว์หนึ่งซึ่งก็เราก็เคยร่วมงานกันเมื่อตอนลอนดอนที่ผ่านมาที่ไป
โชพาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ก็มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ โชว์คราวเนี้ย ที่ปารีสอะไรเงี้ยค่ะก็จะร่วมงานกันด้วย
จริงๆก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรอะ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าโชว์ที่พี่ชมพู่บอกเนี่ยจะถูกอกถูกใจแฟนๆกองเชียร์เมืองไทยหรือเปล่านะคะแต่
เชื่อเหลือเกินว่าไม่ทำให้แฟนชาวไทยผิดหวังอย่างแน่นอนนะ
คือชอบตั้งแต่ชุดแบบลุคแอร์พอร์ตแล้วนะ
นีออนนะคะ จัดเต็มทุกลุคนะคะ ในสไตล์ของแม่